นี่ให้ดูสี่เส้น พอสี่
ว่าให้เขาเลือกช่วย ก่อน อ่า ได้ค่ะได้

เขาบอกว่าทำอะไรตัวเองหรือว่าล้อเล่น